มาดูเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์นะเวลาจะรับประทานอะไร
ใช่ไหมฮะต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
อย่างคุณยายท่านนี้คือท่านก็ทานเงาะนะฮะ
แล้วก็ไม่คิดว่าเงาะที่ทานมันจะหล่นลงไปทั้งลูกไปติดตรงคอ
คือเงาะมันลื่นไงแล้วบางทีพอมันลูกใหญ่

จนเจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยชีวิตคุณยายนะครับหน่วยกู้ภัยสว่างพรกุศลจุดบ้านเพ
รับแจ้งว่ามีผู้สูงอายุที่รับประทานเงาะแล้วเงาะติดคอ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในซอยมาบจันทร์หมู่เจ็ดตำบลแกลงอำเภอเมืองระยอง
ที่เกิดเหตุนะฮะก็ไปพบคุณยายสำรวยสันทัศน์
คุณยายท่านอายุ เก้าสิบสาม ปีแล้วนะท่านนอนหมดสติอยู่

พร้อมกับเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลระยองนะครับ
โดยนางระเบียบสันทัศน์อายุห้าสิบสองปีลูกสาว
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงบ่ายเธอและแม่
ก็คือคุณยายสำรวยได้ออกไปเก็บเงาะที่สวน
คือมีสวนเงาะเป็นของตัวเองด้วยนะฮะ
เมื่อได้จำนวนตามต้องการแล้วก็กำลังจะกลับบ้าน
ขณะนั้นคุณยายสำรวยก็หยิบเงาะขึ้นมา

ปรากฏว่าเงาะทั้งลูกมันติดที่คอของคุณยาย
คุณยายสำรวยตาค้างหายใจไม่ออกแล้วก็แน่นิ่งไป
ตัวลูกสาวเองได้รีบโทรศัพท์แจ้งหน่วยกู้ภัยเข้าช่วยเหลือนะครับ
ล่าสุดพอถึงมือหมอแล้ว
หมอสามารถที่จะนำเงาะออกจากลำคอของคุณยายสำรวยแล้ว
ขณะนี้อยู่ระหว่างการพักฟื้นรอดูอาการทางสมองอยู่ด้วย
เพราะว่าไม่รู้ว่าออกซิเจนมันขาด

เขาบอกว่าวิธีช่วยเหลือผู้สำลักอาหารหรืออาหารติดคอ
ก็หากผู้ป่วยเริ่มแสดงอาการทรมานไม่สามารถส่งเสียงได้
ให้ลองทุบหลังตรงระหว่างไหล่ทั้งสองข้างสักห้าครั้ง
ด้วยแรงที่พอประมาณนะคุณ
หากอาหารยังคงไปไม่ลึกอาหารมันอาจจะสำลักออกมาทางช่องปากได้
หากอาหารยังไม่ออกมาให้เข้าด้านหลัง
ให้ตัวคนช่วยเข้าอ้อมไปอยู่ด้านหลังของผู้ป่วย
โอบผู้ป่วยจากทางด้านหลังเอามือประสานกัน

เอามือประสานกันด้านหน้ากดไปที่หน้าอก

ถ้าเจาะกล้องมาเดี๋ยวทำให้ดูนะ
ลองเอากล้อง ทีมครับ
ค่ะจะได้เห็นหน้าเห็นอาการนะในการช่วยเหลือ
คือไปโอบไว้ข้างหลังนะครับ
เอามือกดอย่างนี้ ตรงกลางหน้าอกของผู้ที่มีอาหารติดนะครับแล้วก็ยกตัว เล็กน้อยเหมือนเขย่าเล็กน้อยนะฮะ ตรงนี้ตรงกลาง เหมือนเขย่า
ถ้าอาหารยังติดอยู่แถวที่มันยังไม่ลึกเกินไป

ทั้งหมดนี้ควรรีบทำภายใน สามถึงห้า นาทีที่แสดงอาการ
เพราะไม่งั้นถ้าเกินกว่านี้อาจจะอันตรายถึงกับชีวิตนะครับ
หากผู้ป่วยมีอาการหายใจไม่ได้พูดไม่ออกแล้ว
ให้จับผู้ป่วยนอนหงายลงพื้น
เปิดทางเดินหายใจด้วยการยกปลายคางขึ้น
นะครับและอีกมือนึงกดหน้าผากลง
แต่ทางที่ดีที่สุดถ้าท่านทำไม่เป็นจริง

คือขั้นแรกเลยแจ้งหน่วยกู้ภัยก่อน
และท่านพยายามที่จะช่วยเหลือนะครับรอกู้ภัยมาในเวลา
ไม่เกินแปดนาทีสิบนาทีนะฮะตามหลักการของกู้ภัยเขานะครับ
ทุกวันนี้ทานเงาะต้องคว้านเม็ดก่อน

แต่เชื่อว่าคุณยายคงเหมือนจะชิมเงาะแหละว่าใน
ก็เก็บมาจากสวนไงก็แกะกินเลย